คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุนี้กันดีกว่า
หนุ่มคลั่งคว้าเหล็กยาวนี่คุณโอ้กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งกระจกของรถปอคันหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นเขามีอาการคุ้มคลั่งแบบนี้ได้อย่างไร
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนคนแถวนั้นตกอกตกใจมากเลยนะฮะ
โอ้โหคนแถวนี้แตกตื่นกันทั้งบางแล้วคุณนะ
ถามคำประโยคเดียวกันเลยทำไมเขาถึงทำแบบนี้คุณ
เขาเป็นอะไรอะเขาเมาอะไรอะ หรือเขานี่
โกรธแค้นมีเรื่องกับพรีเซนเตอร์โฆษณานั้นหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกมั้งคุณ
เซนเตอร์ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยอะ ครับนี่คุณผู้ชมฮะ
ชายคนนี้นะคลุ้มคลั่งฮะเดินถือแท่งเหล็กยาวหลายเมตรเลยคุณนะ
แท่งเหล็กเนี่ยน่าจะสองเมตรกว่าได้นะฮะมาที่ด้านหลังรถเมย์ปรับอากาศสีน้ำเงินสายเจ็ดสิบห้า
ที่จอดอยู่กลางถนนเพราะหนุ่มคลั่งคนนี้ใช้เหล็กแทงเข้าไป
แล้วก็ทุบเข้าไปที่กระจกหลังรถเมย์แล้วก็เดินทุบรอบคันอย่างที่เห็นในคลิปเลย
สงสัยกระจกด้านหน้าฝั่งคนขับน่าจะโดนด้วยไหมคุณ
เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีเศษอะไรตกเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่คุณผู้ชม
หลังจากสาแก่ใจแล้วหนุ่มคลั่งรายนี้ก็เดินถือแท่งเหล็กวนไปด้านหน้ารถกระหน่ำแทง
แล้วก็ทุบเข้าที่ประตูด้านหน้าและกระจกด้านหน้าซ้ำอีก
เห็นไหมทุบจริงด้วยก่อนจะทิ้งเหล็กแล้วก็เดินหลบหนีไป
คนแถวนั้นถามประโยคเดียวกันเขาทำแบบนี้ทำไมเขาเป็นอะไร
บางคนบอกเขาเมายานะครับคนแถวนี้แตกตื่นตกใจมากนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้า
ชื่อดังโรบินสันย่านบางรักช่วงเย็นนะคุณ
ช่วงเย็นเนี่ยโอ้โหรถเนี่ยคลาคล่ำไปหมดเลยเส้นนี้นะ
คนก็เต็มไปหมดเลยนะฮะ พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์แล้วถ่ายคลิปเอาไว้ได้
โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับบอกว่าเขาตกใจมากเหมือนกัน
ตอนแรกคิดว่าเป็นการทะเลาะกันธรรมดาสักพักไม่ใช่แล้วล่ะนะฮะ
เพราะผู้ชายคนนั้นเอาขยะจากข้างทางมาปลาใส่กระจกฝั่งคนขับด้วยคุณ
ที่เห็นมันเละอยู่ข้างล่างถนนตรงฝั่งคนขับรถ
และสักพักหนึ่งนะฮะนี่ก็เอาเหล็กแหลมเนี่ยมาทิ่มมาแทงรถเมคันนี้นะครับ
ไม่รู้ว่าเขาเอาเหล็กยาวนี้มาจากไหนนะ
ทิ้มเข้ากับกระจกข้างหน้าข้างหลัง
คนแถวนี้ก็ได้แต่บอกกันว่าโอ้โหเมายาขาดยาเลยคลั่งมาก
ก่อเหตุแบบนี้เขาบอกว่าบ่อยครั้งนะคุณ
ไม่รู้ตอนนี้โดนจับได้หรือยังนะฮะ

ก็คือคุณสิริวัฒน์หอจิตสิริยานนท์นะฮะ

ผู้รับสัมประธานรถเมย์สาย เจ็ดสิบห้า นี้

บอกว่าได้สอบถามคนขับกับกระเป๋ารถเมย

จู่ชายคลั่งคนนี้ก็เดินอาดมาคุณ

แล้วก็ไม่ได้เจาะจงที่รถเมคันเดียวนะคุณนะ
มีรถชาวบ้านที่เคยโดนเหมือนกัน
ทางบริษัทที่ดูแลรถเมย์ตอนนี้นะฮะ

นี่คนคนบนรถเมย์ถ่ายได้ใช่ไหม

โอ้โหเนี่ยกระเป๋ารถเมย์เป็นคนถ่ายเอาไว้

คุณผู้ชมฮะรถชาวบ้านเคยโดนคนแบบนี้

ทางบริษัทของผู้ดูแลรถเมย์
ได้แจ้งความไว้แล้วที่สนยานาวานะครับ
แล้วก็เคยแจ้งความไว้ถึงสองครั้งสองครา

ชกกระเป๋ารถเมย์ผู้หญิงด้วยนะ
ตำรวจก็เคยจับผู้ก่อเหตุคนนี้

ดังนั้นอยากฝากตำรวจช่วยจับไปบำบัดหน่อย
เพราะเป็นภัยสังคมและเป็นบุคคลอันตรายนะฮะ

มีกระจกหน้ากระจกหลัง กระจกคนขับ แล้วก็ตัวรถก็มีเป็นรอยรอบๆมันอยู่เหมือนกัน

กระจกที่ที่เบียด
คือพนักงานกระเป๋าผู้หญิงอะเคยโดนคนนี้
คืออยู่ดีก็เข้าเข้ามาชกหน้าเฉยเลยอะครับ

เหมือนกับ มันเดินขึ้นมาจะเป็นแบบผู้โดยสารอย่างเงี้ย
เขาก็ชกปังแล้วเขาก็เดินลงหนีไปเลย

เคยโดนจับไปทีแล้วเคยโดนจับหลายครั้งแล้วด้วย
วีรกรรมอันตรายเนี่ยเยอะมากเลยนะครับคนแถวนี้ก็เริ่มหวาดกลัว
แล้วถามพี่เขาว่าพี่รถเมย์ไปทำอะไร
ให้เขาหรือเปล่าเขาถึงโกรธแค้นบอกไม่เลย
เขาคิดจะทุบจะอะไรกับรถคันไหนเขาก็ทำแบบนี้

เพราะว่าพิกัดอยู่แถวบางรักแถวเจริญกรุงสี่สิบหก
ชายคนนี้ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้อยู่เลย
คุณผู้ชมล่าสุดเช้าวันนี้นะ
นักข่าวของเรารายงานออกมาว่าชายคนนี้
ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวบริเวณนี้
ยังไม่โดนควบคุมตัวเลยนะครับ
ฝากตำรวจด้วยนะไม่งั้นจะเป็นอันตราย
อยู่เขาเอามีดมาฟันคนทำไงล่ะคุณนะ